มาดูเรื่องของการไปจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เขาอ้างว่า
ตัวเองมาจากวัดที่จังหวัดอุดรธานี
พาพระสงฆ์มาด้วยขึ้นท้ายรถกระบะ
ตระเวนเรียรายเงินผู้คนในพื้นที่อำเภอบ้านเป็ด

สรุปแล้วเป็นแก๊งมิจฉาชีพนะคะตำรวจเขาตรวจสอบไป

กลุ่มผู้ต้องหาเจ็ดคนมีพระสงฆ์รวมอยู่ในนั้นด้วยหนึ่งรูป

สถานีตำรวจภูทรบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

ไปขับรถกระบะเรียรายเงินจากชาวบ้าน
ใช้รถกระบะสีน้ำเงินตระเวนขับไปตาม
บ้านคำไฮน้องโจทย์
ภายในรถมีพระพุทธรูปหนึ่งองค์มีตู้รับบริจาค
ในตู้เขียนไว้บอกว่า
จะเอาเงินไปสมทบทุนสร้างสาราการประเรียน
วัดถ้ำพระอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
เป็นหนึ่งในแก๊งเรียรายเงินอ้างว่า
ตัวเองเป็นตำรวจบ้านบอกแบบนี้นะคะ
มนต์พระสงฆ์แล้วก็พาชาวบ้านส่วนหนึ่ง
มาเชิญชวนมาบอกบุญชาวขอนแก่น
ให้ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี

โดยยืนยันบอกที่ วัดถ้ำพระที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ย
มีการจัดงานบุญจริงนะ
กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมตรวจสอบไปได้เลย
และบอกด้วยว่าออกมาช่วยเรียรายเงินทำบุญ
เพราะที่วัดบอกว่ายังขาดงบประมาณอีกกว่า แปด ล้านบาท
มาทำเนี่ยออกมาเรียรายเงินมาทำเป็นครั้งแรก

สอบไปสอบมาค่ะสรุปสุดท้าย
ยอมรับว่าไม่ได้ขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาเรียรายเงิน
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันทำการเรียราย
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบควบคุมการเรียรัย
พร้อมเปรียบเทียบปรับและทำประวัติก่อนปล่อยตัวไปนะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ปี ห้าแปด นายยงยศยุรปักเคยถูกดำเนินคดีในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานี
ก็คือมีพฤติกรรมไปร่วมกับเพื่อนในแก๊งออกเรียรายเงินตามหมู่บ้านต่าง
พอเงินที่ได้ไปไม่เอาไปให้วัดเอามาแบ่งกันค่ะ